คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของลูกศิษย์หลายคนที่ไปร่วมพิธีไหว้ครูแล้วก็ครอบเสียงครูของอาจารย์บอย
ทั้งคนไทยคนต่างประเทศระหว่างไหว้ครูก็มีอาการของขึ้นด้วย

พิธีไหว้ครูแล้วก็ครอบเสียนครูจัดขึ้นในสำนักศักยันต์ของอาจารย์สันคงเวทหรือว่าอาจารย์บอยครับ
ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลโคกพุษาครับอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
ก็โดยพิธีดังกล่าวได้มีบรรดาลูกศิษย์นะฮะเดินทางไปร่วมไหว้ขู่กันเนืองแน่นทีเดียว
ก็มีทั้งลูกศิษย์ชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
โดยช่วงที่มีพิธีไหว้ครูเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็มีการครอบเสียงครู

มีลูกศิษย์ของอาจารย์บอยเนี่ยมีการของขึ้นนะฮะซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ช่วยกันจับเอาไว้นะฮะ
ป้องกันไม่ให้ไปเกิดอันตรายกับคนอื่นที่ไปร่วมพิธี
ของขึ้นก็จะเป็น องค์ต่างนานาเนี่ยแบบที่เห็นในภาพเนี่ยฮะ
ก็ควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับ
นางสาวหลิวเสี่ยวลู่อายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นลูกศิษย์ชาวจีนก็มาด้วย
อาศัยอยู่ในมณฑลหลันโจครับเดินทางมาร่วมพิธีในครั้งนี้
บอกว่าเธอเนี่ยเดินทางมาร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นประจำทุกปี
โดยทุกครั้งก็จะได้สิ่งดีมาสู่ชีวิต
หน้าที่การงานก็ดีขึ้นทำมาค้าขายก็ดีขึ้น

ก็น่าแปลกนะคนจีนคนฮ่องกงมาไหว้
พิธีไหว้ครูครอบเสียงครูในเมืองไทยแล้วก็ได้สิ่งดีกลับไป

นะฮะนอกจากนี้ยังมีลูกศิษย์ชาวต่างชาติหลายคน
ทั้งสิงคโปร์แล้วก็ฮ่องกงก็มาร่วมพิธีไหว้ครูด้วยนะครับ
แล้วก็ครอบเสียงครูโดยพวกเขาก็
มีความเชื่อส่วนตัวนะบอกว่าเป็นสิ่งที่อัศจรรย์
แล้วก็แปลกตาไม่เคยเห็นแบบนี้นะฮะ
เป็นพิธีที่โอ้โหแบบน่าชื่นใจน่าอัศจรรย์ใจ
จึงต้องเดินทางมาไหว้ครูที่สำนักยันต์แห่งนี้ทุกปีนะครับ